วันนี้เราจะกลับมาคุยเรื่องของเนื้อหาข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ที่เมื่อวานไปชุมนุมกันที่หน้าสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
ถ้าใครที่ติดตามข่าวการเมืองคงพอจะทราบถึงจุดมุ่งหมายแล้วก็สัญลักษณ์ที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมต้องการจะสื่อนะคะ
หรือว่าก่อนหน้านี้ถ้าเป็นเวทีที่มีการพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นเวทีที่ธรรมศาสตร์ซึ่งจะมีสิบข้อเรียกร้องที่หลายคนก็อาจจะค่อนข้างจะตกใจนะคะ
ที่ไม่เคยมีการชุมนุมไหนหรือว่ามีการพูดถึงเรื่องลักษณะแบบนี้อย่างเปิดเผยในที่สาธารณะนะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ณวันนั้นจนถึงเมื่อวานนี้นะคะก็ไปค้นหาข้อมูลกันค่อนข้างมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้เวทีถามตรงนะคะเลยเชิญสองท่านมานั่งพูดคุยกันว่า
ตกลงความเข้าใจต่อข้อเรียกร้องหรือสิ่งที่เป็นอยู่ในสังคมไทยในประเทศไทยตอนนี้
ต่อความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยถ้าเราถกเถียงกันแบบใช้หลักการในทางวิชาการทำความเข้าใจร่วมกันเนี่ยนะคะ
มีประเด็นอะไรบ้างเพื่อเข้าใจข้อถกเถียงของคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยที่จะมีการพูดถึงการปรับกลับไปเป็นแบบเดิม
หรือเอาแบบของใหม่ที่มีกฎหมายออกมาในปี หกสิบ แล้วก็ปี หกสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าเนื้อหากัน แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมติดตามทางออนไลน์
ทางออนไลน์เนี่ยจะยาวกว่าทางทีวีประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แต่ว่าทางทีวีจะจบที่เวลาเดิมประมาณ หกโมงเย็น
วันนี้สองท่านคุยกันกับดิฉันในรายการค่ะท่านแรกค่ะแกนนำกลุ่มเสื้อหลากสีนะคะนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์และท่านที่สองค่ะบรรณาธิการหนังสือฟ้าเดียวกันนะคะคุณธนาพลอิ๋วสกุลสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
จริงๆเรื่องนี้ อ่านข้อมูลเยอะมากเลยค่ะเพื่อที่จะทำความเข้าใจเพราะว่าไม่ใช่เรื่องคุ้นปากที่จะถกเถียงแน่ๆเรียนขอทางฝั่งคุณหมอตุลก่อนเอาเอางี้ก่อนนะคะคือในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขามีข้อเรียกร้องนี้อยู่ในข้อสามใหญ่แล้วก็เวทีย่อยก่อนหน้าที่เขาจะรวมตัวกันเป็นสามข้อเรียกร้องใหญ่เขาก็มี

ก็ต้องขอแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับนั่นก็คือว่า การใดที่เป็นของเรื่องส่วนพระองค์เนี่ยไม่มีคำว่าภาษีกู นะครับ
นอกนอกเหนือจากนี้คุณหมอคิดว่ามีความเข้าใจผิดหรือเข้าใจไม่ตรงกันเรื่องอะไรไหมคะถ้าเราพูดถึงข้อเรียกร้องหรือแม้กระทั่งการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เมื่อวานนี้ค่ะ
คุณธนาพลว่า เขาเข้าใจว่าอย่างนี้
ถ้าเกิดผมดูว่าตรงไหนมันคลาดเคลื่อนไปผมก็จะได้ชี้แจงให้ให้ตรงประเด็น
เท่าที่เท่าที่ทำได้ครับ ได้ค่ะมาทางคุณธนาพลค่ะ
คุณธนาพลไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชุมนุม
ไม่ใช่แกนนำและไม่ได้มาพูดในนามนั้นแต่ทีนี้ในส่วนของเนื้อหาในส่วนของหนังสือพิมพ์ขออภัยค่ะหนังสือฟ้าเดียวกันเนี่ยมีงานวิจัยงานวิชาการ
ที่พูดถึงลักษณะโครงสร้างแบบนี้เนี่ยอยู่ค่อนข้างมากคำถามคือเอาถามเหมือนคุณหมอตุลค่ะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรือไม่ตรงกันประเด็นไหนไหมคะที่ควรจะหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นแรกๆค่ะ
เราต้องเข้าใจหรือว่าภาษาอังกฤษนะครับ Crown Property Bureau นะ
อันแรกก่อนคลาวถ้าใครเคยดูหนังฝรั่งหนังอังกฤษนะฮะ
คราวเนี่ยที่แปลว่าตัวแทนเนี่ยคือคือแผ่นดินพระมหาศัตริย์ในฐานะองค์พระประมุข นะฮะ
ต้องเข้าใจอันแรกก่อนนะครับสองสี่ห้าเนี่ย
เปลี่ยนจากระบอบที่พระมหาศัตริย์เนี่ยเป็นเจ้าเจ้าชีวิตเจ้าแผ่นดิน
มาเป็นพระมศัตริย์ใต้รับนูล
แล้วก็อันอันแรกก่อนนะครับแล้วก็มาถึงสิ่งที่เรียกว่าสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
แล้วตอนหลังที่เป็นทรัพย์งานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับแรกสุดเลยนะครับคือก่อนสองสี่
ก่อนหน้านั้นนะฮะ สยามหรือประเทศไทยนะครับเราไม่ได้แยกนะครับของพระมหาศัตริย์กับส่วนประเทศนี้เป็นอันเดียวกัน
ทรัพย์ก็คือคือในฐานะประมุกใช่ไหมฮะท่านจะใช้ยังไงก็ได้
เริ่มต้นนะครับก็คือเป็นสองพันสี่ร้อยสามสิบสามตอนที่สมัยรัชกาลที่ห้าที่เรียกว่าปฏิรูปการปกครอง
เราก็มีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสามนะครับและตัวนั้นก็คือมาจัดการทรัพย์สิน
นะครับคือก่อนหน้านั้นไอ้ระบบสยามนะครับคือยังไม่เป็นระบบอะเอามีระบบเจ้าภาษีนากรกินมงกินเมืองอะไรเนี่ย
รห้าเวลาเรียกว่ารห้าเป็นรูปการปกครองนะท่านก็เอารวมนะครับผลง่ายๆเลย
พอรวมเนี่ยก็คือก็เรียกว่าเป็นความฉลาดของท่านนะครับปีแรกเนี่ยคือภายในสิบปีนะครับ
ผลงานของกระทรวงมหาสมบัติเก็บเงินนะครับจาก สิบสาม ล้านเป็น ห้าสิบ ล้านภายใน สิบสอง ปี
คือโอเคท่านก็ปรับปรับรูปแบบปรับอะไรมาฮะแล้วก็มีในส่วนของเรียกว่าพระคลังข้างที่
ที่ก็คือเอาง่ายสมมุติว่าเก็บได้ร้อยพระคลังข้างที่เก็บมาสิบห้าบาทสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งตัวนี้เป็นเป็นสิ่งที่เป็นรายได้ของพระมหาศัตริย์นะครับตอนนั้นเราเรียกว่าพระคลังข้างที่
ตอนแรกก็คืออยู่ในกระทรวงพระคมหาสมบัติแล้วตอนหลังก็คือมาอยู่ภายใต้อำนาจของในหลวงโดยตรง
ครับการใดเงินอันไหนเนี่ย

รูปแบบให้มันเข้ากับสมัย

อันแรกก็คือเป็นเรียกว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัว ที่ได้มรดกได้อะไรมาอะไรเนี่ยก็คือ
ก็คือเป็นทรัพย์สินของท่านถ้าขั้นขึ้นของราชใช่ไหมฮะอันที่สองคือคือเป็นทรัพย์สินที่เรียกว่า
ทรัพย์สินของประเทศ ค่ะนะครับก็คือพวกวังหรือสนามหลวง
อันนี้นะครับส่วนอันที่สามนะครับก็คือตั้งเป็น ทรัพย์สินส่วนพระมหาศัตริย์
อย่าลืมพระมหากษัตริย์ตัวนี้ต้องเข้าใจนะครับพระมหาศัตริย์ในความหมายหลังศูนย์ห้าคือ
เป็นในฐานะประเทศนะฮะเพราะพระมหาศัตริย์เป็นตัวแทนของประเทศ
ไม่ใช่พระมศัตริย์ในฐานะ นายคนใดหนึ่งราชการใดราชการหนึ่ง
เนี่ยอันนี้นี่คือประมาณนี้คือรัฐบาลหลังส่วนที่ห้าก็คือพยายามจัดการประมาณนี้
อืมนะครับก็คือประมาณเนี้ยแล้วก็ อันหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าชัดเจน
มีอันหนึ่งเวลาเราพูดถึงคนจะชอบพูดแล้ววัน
คณะราษฎรไปยึดทรัพย์ยึดอะไรอย่างเงี้ย กำลังจะถามค่ะถ้าสมมติเราพูดถึงสองสี่เจ็ดห้า
จะมีข้อโต้แย้งตัวนี้ค่อนข้างมากอะเชิญคุณธนพลก่อน ก็คือ
ต้องหนึ่งต้องเข้าใจว่าเป็นการเปลี่ยนระบอบนะครับ
ที่เป็นพระมศัตริย์เป็นคนที่ใช้ทั้งหมดเป็นเจ้าชีวิตใช้อะไรยังไง
มาเป็นรัฐบาลมาใช้แทนแล้วก็มีการกันเงินส่วนหนึ่งให้พระมหาศัตริย์นะ
อันหนึ่งก็คือคุณหมอตุลก็คือปีสองสี่แปดหกมีเหตุการณ์สำคัญมากอันหนึ่ง นะครับ
รัฐบาลคณะราชคือจอมพลปพิบูลสงครามนะครับ
ออกกฎหมายอันหนึ่งคือโอนที่สำนักงานทรัพย์สิน ไปให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หนึ่งพันสามร้อย ล้าน หนึ่งพันสามร้อย

ซึ่งตัวนั้นก็คือหมายความว่าไอ้เนี้ยคือก่อนหน้านั้นอะ
จุฬาที่ดินจุฬาใช่ป่ะฮะก็เป็นที่ของทรัพย์ส่วนพระมศาสตร์ของทรัพย์สิน
แล้วก็ให้จุฬาเช่าก็คือให้เช่าทำอะไรอย่างนี้
แต่รัฐบาลจะโอนปอคือโอนจากสมบัติของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
โอนมาให้จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยแล้วจุฬาลงกรสามารถเอาไปใช้ประโยชน์
เอาไปหากำไรเอามาทำอะไรเยอะแยะหมด
ที่เราเรียกว่าจุฬาตอนนี้ที่รวยที่ทรัพย์สินตัวนี้ก็คือมาจากผลของการโอน
ที่ดินของทรัพย์สินส่วนมหาสัตว์มาให้จุฬาลงกรด้วย
เพราะว่าเราไม่ค่อยคุ้นเคยกับเนื้อหารักษณะแบบนี้เท่าไหร่
ที่ที่คุณธนาพลอธิบายเรื่องกรณีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยกำลังจะบอกว่าส่วนที่โอนมาเนี่ยคือเดิมก็อยู่ในลักษณะของแผ่นดินใช่ไหม
ส่วนพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ส่วนของพระองค์ในฐานะปัจเจกคงบุคคลใช่ไหมคะ ก่อนก่อนสองสี่ห้าเนี่ย
เป็นส่วนของพระมหาศัตริย์จะใช้ยังไงก็ได้จะโอนให้ใครมอบให้ใครก็ได้ อ่า
แต่หลังสองจุดห้าเนี่ยเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหาศัตริย์อ่า
อ่าแล้วแต่ตัวเนี้ยคือจุฬาเนี่ยไปเช่าที่ของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะอ่า
คือจ่ายค่าเช่า นะครับแล้วแต่รัฐบาลสองสี่แปดหกเนี่ย ค่ะ
โอนที่ของทรัพย์งานทรัพย์สิน หนึ่งพันสามร้อย ไร่มาให้จุฬาลงกรณ์
แต่ว่าจุฬาก็สามารถเอาไปทำกำไรอืม
เอาไปให้คนอื่นเช่าเอาไปให้ขยายคณะคณะอะไรอย่างนี้
ที่ตอนนี้ที่จุฬามีทรัพย์สินมหาศาลก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการโอน
คุณธนาพลกำลังจะจะพยายามให้เข้าใจว่าถ้าทรัพย์สินแบ่งกันชัดเจน
แล้วลักษณะของการโอนหรือให้ทำประโยชน์หรือให้เช่าใดก็แล้วแต่เนี่ย
มันจะเป็นประโยชน์ในในนามสาธารณะเรียนเข้าใจถูกไหม คือคืออย่างนี้
ต้องบอกก่อนว่าหลังสองสี่ห้าเนี่ยทรัพย์สินของพระมหาศัตริย์คือทรัพย์สินของสาธารณะ
นะครับนี่คือคือหลักการอันนี้ก่อนแล้วก็โอเคพระมหากษัตริย์ในทรงเป็นประมุก
ไม่ว่าใครขึ้นมาคนนี้ก็คือเป็นเหมือนกับรับมรดกของสาธารณะไปอันนี้นี่คือหลัก
ไม่ขึ้นกับบุคคลแต่ขึ้นกับ สถานะในฐานะสถาบันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอาง่ายคือที่ฟังก็ก็คล้ายเจ้าอาวาส นึกออกป่ะคือถ้าเราเปลี่ยนเจ้าอาวาสคือทรัพย์สินของวัด
จะยังเป็นของวัด อ่า อ่าแล้ว เปลี่ยนเจ้าอาวาสแต่ถ้า ทรัพย์สินเนี่ยเป็นของเจ้าอาวาสไม่ ได้ อ่า
เจ้าวาดจะให้ใครหรือเจ้าวาดทำอะไรยังไงไม่ได้อ่ามีความต่างกันอยู่นะคะ
ทีนี้ให้คุณหมอตุลปิดท้ายค่ะคุณหมอจะแก้ข้อมูลหรือความเข้าใจที่ต่างกันตรงไหนบ้างไหมคะ
เยอะเลยครับ จุด แรกที่ต้อง บอกว่าคุณธนาพลอาจจะ ไม่ไม่ทราบหรือว่าลืมไปว่า ผมนี่เป็นคนจุฬาตั้งแต่ อ้อนแต่ออกพ่อผมก็จุฬาแม่ผมก็จุฬานะครับ อ่า ได้ค่ะ
ผมเป็นปีนี้ขณะนี้ผมเป็นอาจารย์จุฬาเป็นประธานสภาคณาจารย์จุฬาเพราะฉะนั้นผมต้อง รู้เรื่องพวกนี้เป็นอย่างดี นะครับ เอ่อ ค่ะ
แต่ว่าเพื่อเรียงลำดับเอาไทม์ไลน์ดีกว่า เริ่มกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับ
รัชกาลที่หนึ่งที่สองเนี่ยมีแต่มีแต่การสงคราม เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า จะเรียกว่าอ่าจนก็ว่าได้ แต่ว่าเอ่อ
ก็ต้องมีประสาทราชวังอะไรตามสมควรนะครับก็มีการก่อสร้างในสมัย
ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งก็เป็นพระบรมมหาราชวัง แล้วก็ส่วนหนึ่งต้องตั้งวัดอยู่กับ
อยู่กับวังนั่นก็คือวัดพระแก้วนะวัดนะพระศรีรัตนศาสดาราม
เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อการศึกสงครามเนี่ยนะครับเริ่มเริ่มสงบลง
ก็ก็สมัยราชการที่สามเนี่ยก็จะมีการค้าขายก็มีการเก็บ นี่แหละครับ
คือที่มาของเงินพระคังข้างที่นะครับไม่ไม่ได้มาเกิดอ่า
ที่ที่หลังนะครับนะฮะมันเริ่ม กรมพระคลังมหาสมบัติเนี่ย
มามากระทรวงคลังมหาสมบัติเนี่ยมาทีหลังนะจัดในสมัยราชการที่ห้า
ก็จะมีมีต้องมีเหมือนกับเป็นถ้าเทียบเท่าปัจจุบันก็เป็นราชเล
ธิการหรือสมุหะ ราชองคลักษ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ

ศึกข้างพม่าเขมรลาวอะไรคงจะไม่มี
แต่ให้มีเรื่องของฝรั่งท่านก็เตรียม
เงินเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินพระคลังข้างพระคลังข้างที่เนี่ยนะครับเมื่อเยอะมากนี่ก็คือ
ก็จัดเก็บไว้และเมื่อเมื่อคราวที่ฝรั่งเศส
จะยึดบ้านยึดเมืองเนี่ยเขาจะมาคิดค่าปรับสามล้านฟรังสวิสเนี่ยนะครับ
ก็ใช้เงินตรงนี้ไป เอ๊ะตรงนี้เงินพระมหากษัตริย์ไทย
ว่าเมื่อกี้เป็นกระทรวงหรือกรมนะ

มีการ จะต้องเก็บภาษีอากร

เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเวลานั้นต้องมีพรบงบประมาณแผ่นดินเมื่อ
เมื่อหลังสองสี่เจ็ดห้าจะใช้จ่ายเนี่ยไม่ใช่แบบว่ารัฐบาลเนี่ยก็ใช้จ่ายได้ตามอำเภอใจ
เสร็จแล้ว ก็เจียดให้เมื่อกี้ก็เพิ่งทราบจากจากคุณธนาพลเนี่ยว่าเจียดให้
เพราะฉะนั้นพอพอยิ่งทำได้มากเท่าไหร่พระมหาก็ให้กับพระคลังข้างที่
พระคลังข้างที่จ่ายให้กับส่วนพระองค์พระราชวงศ์ส่ง พระราชบุตรและข้าราชการไปเรียนต่างประเทศ
ส่วนที่เหลือก็เก็บเอาไว้เก็บไว้นี่แหละครับคือเงินที่เรียกว่าเงินส่วนส่วนพระองค์
มันก็ยังดำเนินต่อไปส่วนหนึ่งที่จะต้องไม่ลืมคือคำว่าโฉนด
โฉนดเนี่ยเกิดขึ้นนะครับในสมัยรัชกาลที่ห้า แต่ก่อนที่ทุกตารางนิ้วที่ทุกตารางนิ้วเป็นของพระมหากษัตริย์
เพราะฉะนั้นการที่มีการให้มีบุคคลมีการเลิกธาตุหรืออะไร
ซึ่งเริ่มขึ้นในสถานการณ์ที่ห้าเนี่ยก็ทำให้ เมื่อมีเมื่อมีบุคคลที่เป็นอิสระชนมากขึ้น
เขาก็ต้องมีที่ดินทำกินจึงต้องมีโฉนด
โฉนดนี้ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็คือว่า
ก็ให้กับให้กับ รัชกาลที่หก นะครับจริงๆแล้วมีมีพระบรมสาธิราชนะฮะก่อนแต่ว่าสิ้นพระชนม์ไปก่อนก็เลยถึงรัชกาลที่หก
รัชกาลที่หกเนี่ย เป็นเพื่อที่จะสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็น เป็นเหมือนกับเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ในรัชกาลที่ห้า
ก็เปลี่ยนโรงเรียนนะครับข้าราชการพลเรือนเนี่ยมาเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
แล้วก็สถาปนาเนี่ยนะครับ ยี่สิบหก มีนาคม สองสี่หกศูนย์ ตอนนี้ก็ร้อยกว่าปีแล้วนะครับ
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดินในที่ต่างๆนะครับที่จุฬาใช้เนี่ยนะครับใช้อาจจะจ่ายที่แบบโหถูกมากหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับเป็นโฉนดของ
ของรัชกาลที่หกและ แล้วก็พระพระราชวงศ์หลายๆพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พระราชวงศ์ ในส่วนที่แบ่งเป็นส่วนที่ส่วนการศึกษาแล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนของธุรกิจแล้วเอาเงินมามาใช้จ่ายนะครับก็ ตรงนี้เนี่ยเป็นแบบอย่างของมหาวิทยาลัยต่างประเทศนะซึ่งรัชกาลรัชกาลที่ห้าท่านไม่เคยเสด็จไปไปศึกษาต่างประเทศแต่รัชกาล
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นิดเดียวขอตอนจบตอนแรกคือคุณหมอ
พระองค์พระราชทานให้เป็นของพระองค์พระราชทานให้เรียนสรุปถูกไหมคะ
พระราชทานให้ใช้ พระราชทานให้ใช้นะครับมีโฉนดแบ่งเป็นสองสองส่วนครับ
เพราะฉะนั้นพอพอนี่นี่เหตุการณ์นี้เกิดก่อน
สองสี่เจ็ดห้า เพราะฉะนั้นเมื่อ สองสี่เจ็ดห้า เนี่ยจะมาเหมารวมทุกอย่างว่าเป็นเงินแล้วก็มา จัดคือคือเอางี้
มันบอกว่าเหมือนไม่ยึดแต่จริงๆ โดยภาคปฏิบัติก็คือยึด
แล้วก็บอกว่าโอเคเจียดให้ท่านใช้ส่วนหนึ่งแต่เงินทั้งหมดเนี่ยเงินที่บอกว่าเป็นเงินพระคลังข้างที่เนี่ย
ก็โดนยึดไปด้วย แล้วรวมโดยเฉพาะวังนะครับวังเนี่ยนะฮะรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยมีการฟ้องร้องด้วย อันนี้คือ
ซึ่งในส่วนของถ้าถ้าฟังทั้งสองท่านนะคะจริงถ้าเราเราเห็นข้อเขียนหรือสำนักข่าวที่พยายามจะอธิบายเรื่องนี้เนี่ย
คือจุดตัดที่สำคัญเรียนคนนอกอาจจะไม่ละเอียดเท่าทั้งสองท่านนะคะคือสองสี่
มีคำอธิบายตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมาแต่สองสี่เจ็ดห้าคือจุดสำคัญมากที่เอางี้นะคะ
ถ้าเอาความหมายของชาวบ้านอย่างที่ฉันที่จะเข้าใจคือคนพยายามจะบอกว่า เคยเป็นของท่าน แล้วยึดของท่านไป
แล้วก็จะเป็นของท่านนี่ไงกับอีกแบบนึงคือเราเปลี่ยนแปลงการปกครองปฏิรูปให้ดีขึ้น
แล้วตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งทางกลุ่มผู้เรียกร้องก็ต้องการจะยึดอยู่ที่
คือเจตจำนงของการเรียกร้องครั้งนี้ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคือเราไม่ค่อยคุ้นกันในการเอาเอกสารหลักฐานสมัยโอ้ยหลายสิบปีแล้วมาพูดกันนะคะ
ว่าเรื่องนี้จริงเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นในข่าวได้นะคะแต่ว่า
เมื่อมาถึงจุดที่สังคมต้องการจะรู้เรื่องนี้ให้ตรงกันเนี่ยจำเป็นต้องคุยเรื่องนี้อาจจะยากหน่อยนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามย่อกลับเข้ามาให้ใกล้มาเป็น หกศูนย์ หกหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ หกสาม ให้มากที่สุด
แต่นี่ขอกลับไปที่คุณธนาพลก่อนตกลงประเด็นที่คุณธนาพลและคุณหมอตุลอธิบายแล้วอาจจะยังไม่ตรงกัน
มันมีประเด็นตรงไหนไหมคะที่อาจจะกลายเป็นข้อถกเถียงที่เห็นไม่ตรงกันของคนในสังคมก็ได้
ก็ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับผมอย่างที่จุดยืนแรกนะฮะที่บอกว่า พระมหาศัตริย์นะครับเราเราเนี่ยยังมีพระมหาศัตริย์นะครับ
ประเทศไทยยังไม่ไม่เคยว่างเว้นพระมหากษัตริย์เพียงแต่ สถานะของพระมหากษัตริย์เปลี่ยนไป นะครับ
อย่างเช่นบอกว่า ทรัพย์สินของท่าน ถูกยึดมาแล้วเอากลับไปของท่าน
ก็แปลว่าเราจะกลับไปก่อนสองสี่ห้าใช่ไหม ถ้าพูดอย่างเงี้ย เราเรา เรา จะกลับ ไปเอา ฐานันดร มันจะ พ่วงความหมายนั้นไป ด้วยอ่าค่ะ
ที่ให้เป็นไล่กลับไปหาการสอบเข้าระบบราชการแบบเดิมใช่ไหม
กลับไปหาระบบกฎหมายที่ไม่เท่าเทียมกันใช่ไหม
ถ้าพูดอย่างนี้ต้องให้ชัดก่อนนะครับถ้า
ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าถ้าบอกว่ากลับคืนให้ท่าน
แปลว่าเราก็กลับไปก่อนสองสี่เจ็ดห้านะครับ
คือความหมายคือถ้าสมมุติใช้วิธีคิดแบบนั้น
มันจะพ่วงคำถามกลับไปที่ตัวบุคคลด้วยว่า
ตกลงเราจะคงอยู่ในระบอบการปกครองแบบไหน

ก็เอาง่ายคือแปลว่าเราเข้าใจระบบก่อนสองสี่ห้าแบบไหน นะครับ
ระบบกศห้านะครับ ชาติกำเนิดนะครับเป็นตัวชี้วัด
ว่าคุณจะได้อะไรไม่ได้อะไร
การเข้าเรียนมันมีแต้มต่อมันมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ
แปลว่าเราจะกลับไปก่อนสองสี่ห้าใช่ไหม
ทีนี้ขอก่อนนิดเดียวนะคะคุณธนาพลขอไขว้กลับมาที่คุณหมอตุ๋น
คุณหมอตุ๋นเอาอย่างนี้ค่ะคือเวลาเราพูดถึงข้อเท็จจริงว่าตกลง
พูดภาษาชาวบ้านเลยค่ะนะคะคือเคยเป็นของท่านต้องกลับมาเป็นของท่าน
หรือ เคยเป็นของท่านเมื่อเกิดสองสี่เจ็ดห้าก็จะมีการนิยามอีกแบบนึงเพื่อสาธารณะ
คือตกลงคนที่บอกว่า เป็นของท่านต้องกลับไปเป็นของท่าน
อันนี้คือวิธีคิดมันมีชุดคำอธิบาย
พ่วงไปอย่างที่คุณธนาพลบอกไหมคะ
เพื่อให้ชัดเจนนะครับก็คือ ในส่วนที่สอง ของกฎหมายสอง
ไม่ต้องเอาสอง สองห้าหกหนึ่งสองสี่เจ็ดเก้าเนี่ยนะครับ ใช้คำว่าสาธารณะแผ่นดิน
เช่น พระราชวัง อันเนี้ยสองห้าหกหนึ่งเนี่ย สองห้าหกหนึ่งเนี่ยจะคราวนี้แหละจะกลับมาเป็น เป็นฝ่ายพระมหากษัตริย์ ค่ะ
ฝ่ายพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับจะมีว่าส่วนพระองค์กับส่วนพระมหากษัตริย์
สองห้าหกหนึ่งเนี่ยเรียกเรียกอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้มันจะบอกเลยบอกว่าตกลงเนี่ย
ทรัพย์อื่นอาจจะดูยากนะแต่พระราชวังเนี่ยนะครับ

บ้านท่านนะไม่น่าจะมายึดหรือว่าอะไรการ ตั้งแต่ก่อสร้าง
ค่าใช้จ่ายในการจะตกแต่งเลยทั้งหลายค่าใช้จ่าย ทั้งทั้งหมดเนี่ย

เพราะฉะนั้นในส่วนนี้จะมาบอกว่าเขามาตั้งชื่อไงดูแล้วมันเหมือนกับเป็นของแผ่นดิน

ที่ราชพัสดุกรมธนารักษ์ดูแลนะครับ
แล้วก็มีกรมมีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ

แต่นั่นคือทรัพย์ของแผ่นดิน
รัชกาลที่ห้าท่านทรงแบ่งแยกชัดเจนแต่แรก
ใช้คำว่ายึดรวมในสมัยสองสี่เจ็ดห้านะครับ
ตอนนั้นเนี่ยรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่เจ็ดท่าน ทรงรับรับเป็นกษัตริย์ในภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยต่ออีก สามสี่ ปี ค่ะ
แต่ว่าวังของท่านเนี่ยนะวังสุโขทัยตอนนั้นคือวังสุโขทัยรอเจ็ดเนี่ยวังสุโขทัยก็โดนยึด
ที่คุณหมอตุ๋นบอกเรียนขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ
คือเรากำลังเรากำลังดึงกลับมาที่ ปัจจุบันนะคะ
คือมีการแก้ไขกฎหมายนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ สองพันห้าร้อย
ซึ่งเป็นสองฉบับที่กำลังถูกพูดถึงในการเรียกร้อง

คือจุดจุดตัดจุดต่อลอยต่อต่างในการเปลี่ยนแปลงกฎหมายเนี่ย

ว่าท่านเนี่ยเอากลับมานะครับสนามหลวงพระราชวัง
แต่โดยกฎหมายนะครับ สองสี่หกศูนย์หกหกหนึ่งนะครับการการการโอนนะครับ การโอนทำได้นะครับ
โดยได้รับพระบรมราชานุญาต คือแปลว่าท่านโอน
แล้วท่านสามารถโอนไปให้ใครก็ได้ นะครับ

โอนไปให้ใครก็ได้ก็คือแปลว่าตัวนี้ฮะคือแปลว่าผิดเจตลมของสองห้าแน่นอน
แปลว่าเราก็กลับไปหาก่อนสองพันห้านะครับ
ก็คือทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยคือต้องถามก่อน
เรายอมรับกลับไปหลักการก่อนสองห้าไหม
ถ้าเรายอมรับก็คือทำตามขั้นตอนนี้ไปใช่ไหมฮะทรัพย์สินของท่านทั้งหมดนะครับ
โอนกลับไปให้ท่านท่านในแล้วก็ที่ใบมากกว่านั้นท่านในฐานะตัวบุคคลด้วยนะครับ
อย่างเช่นธนาคารไทยพาณิชย์ที่ไปเมื่อวานที่เขาไปเมื่อวานเนี่ย
มีการโอนของทรัพย์งานทรัพย์สินจากพระคลังข้างที่นะครับเป็นทรัพย์งานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
แล้วพอกฎหมาย สองสี่หกศูนย์ เปลี่ยนจากทรัพย์งานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ส่วนพระมหากษัตริย์เป็น ชื่อของในหลวงรัชกาลที่สิบ นะครับ
ก็คือแล้วก็หุ้นนะครับมีการโอนหุ้นเนี่ยปัญหาเขาถามก็คือว่า
คือเราจะกลับไปหา ก่อนสองสี่ห้าใช่ไหมนี่คือเป็นยิ่งกว่าอีกนะครับเป็นตัวบุคคลเลย
ง่ายเลยคือว่า ราชการสมมุติว่าพอเป็นของราชการที่สิบเป็นตัวบุคคลนะครับก็จะมีปัญหาอีกเยอะแยะไปหมดเลย
แล้วการส่งมอบมรดกการอะไรยังไงนี่จะมีปัญหาอีกเยอะแยะมาก
คือถ้าสมมุติที่ฉันใช้ภาษาชาวบ้านอธิบายถ้าผิดบอกนะคะ
ก็คือที่พยายามจะอธิบายกันในข้อเรียกร้องก็คือ
ตั้งแต่หกศูนย์แล้วก็มาเป็นล่าสุดหกหนึ่งเนี่ย
กำลังจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยกลับไปเป็นของพระองค์รัชกาลที่สิบ

ไม่ได้หมายถึงสถานะของพระมหากษัตริย์

กำลังจะบอกว่าทุกอย่างที่เป็นของท่านเนี่ยอยู่ในนามของความเป็นพระมหากษัตริย์
เป็นประมุกในฐานะสถาบันดิฉันเข้าใจถูกไหม
คือคือจะติดอยู่กับความเป็นสถานะมิใช่ตัวบุคคล

ราชการต่อต่อไปก็จะดำรงไว้ซึ่งความเป็นเจ้าของในสถานะ

ถ้ามีความต่างกันในลักษณะแบบนี้นะคะ
ก็อาจจะตั้งคำถามได้ไหมว่าจริงๆแล้วก็มิได้ไม่เห็นด้วยแต่คิดว่าการคงอยู่ในลักษณะของความเป็นเจ้าของในฐานะสถาบันน่าจะมีประโยชน์เดิมอยู่แล้ว
ดิฉันลองเดาใจของคนที่เป็นผู้ชุมนุมดูนะคะว่านี่คือข้อโต้แย้งที่ทางฝั่งคุณหมอตุลรับฟังได้ไหมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงสุดท้ายของทีวีเนี่ยนะคะจะจับตามเวลานะคะโดยคุณหมอจะได้มากหน่อยนะคะ
เดี๋ยวมาทางคุณหมอใช้ใช้ในการจับเวลากันแล้วกันคุณหมอจะได้เยอะกว่าคุณหมอจะโต้แย้งประเด็นนี้ยังไงคะ
ประโยคคุณธนาพลเนี่ย สำคัญมาก สงสัยว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเกิดจะเปลี่ยนราชการแล้วจะจะถ่ายทอดถ่ายเทยังไงนะครับ
คำนี้นะครับคำว่าสงสัยเนี่ยทำให้เกิดการชุมนุมทำให้เกิดความขัดแย้งนะครับผมผมคิดในในรายการนี้เมื่อคราวที่แล้วผมบอกว่าเนี่ยแหละครับเราต้องมาตกลงกันว่าข้อจริงเนี่ยไม่ข้อเท็จจริงเนี่ยความจริงเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเวลาที่เป็นทรัพย์ของพระมหากษัตริย์เนี่ยเวลาถ่ายทอดเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับก็คือต้องเป็นพระมหากษัตริย์องค์ต่อไป

ก็ต้องก็ต้องถ่ายทอดอย่างเหมาะสมอะไรก็ตามที่ทำให้เหมาะสมนั่นแหละจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียของของสถาบันกษัตริย์เองนะครับย้อนกลับมาดูที่ที่เอ่อเอ่อพรบนะครับทั้งทั้งหกสิบและหกสิบเอ็ดเนี่ยนะครับท้ายประกาศเนี่ยคือเรามักจะอ่านกันแต่เนื้อเนื้อหาแล้วไม่ได้ดูตรงท้ายที่มันหมายเหตุซึ่งจริงๆสำคัญที่สุด ครับว่าเอ่อ เหตุเหตุที่ประกาศพระราชฉบับนี้คือ คุณหมอขอขมวดค่ะ
ตัวจุดที่สำคัญก็คือคณะกรรมการที่ดูแลเนี่ยนะครับ
สำนักงานทรัพย์สินเนี่ยนะครับก็เป็นฝ่ายการเมืองนะครับแล้วก็แม้ว่าจะมีบางส่วนเนี่ยแต่งตั้งตามพระราชอัธยาศัยโดยเฉพาะตัวผอ.
แต่ฝ่ายการเมืองเขาก็ทำให้การใช้จ่ายเนี่ยไม่ไม่เป็นไปตามพระราชดำรัสอาจจะล่าช้าหรือว่าอะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าในในข้อนี้ที่ต้องมีเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่เพียงแค่ คืนสู่เจ้าของเดิมอย่างเหมาะสมเนี่ยนะครับ
แต่ว่าการใช้จ่ายเนี่ยก็จะเป็นไปตามพระราชอัธยาศัยอย่างแท้จริงครับ

ผมยกตัวอย่างการใช้จ่ายตามพระราชอาศัยนะครับในสมัยราชการที่หก นะครับ
ใช้จ่ายตามพระราชาศัยคือหนึ่งในหกของงบประมาณ แผ่นดินของที่เป็นเกียรติการในในเกี่ยวกับราชสำนักนะครับ
ปัญหาคือเราจะกลับไปถึงตอนนั้นใช่ไหม นะครับ
ผมคิดว่าถึงที่สุดเนี่ย เราก็อ่านข้อความเดียวกันนะครับ
คำว่าพระอัธยาศัยปัญหาคือว่าเราจะกลับไปก่อนสองสี่เจ็ดห้าใช่ไหม
ที่อำนาจเป็นสิทธิ์เด็ดขาดของพระมหากษัตริย์ในแง่ของการใช้จ่ายนะครับ ซึ่งอ่าเชิญเชิญ
ถ้าถ้าสมมุติเอาเอาทางที่คุณธนาพลจะอธิบายเรียนขอสรุปรวบก่อนจบรายการคือกำลังจะบอกว่า
คนที่ที่เห็นตรงกันหรือส่วนใหญ่เหมือนกับคุณหมอจะต้องพ่วงคำถามกับตัวเองได้ว่า
ตกลงจะกลับไปก่อนสองสี่เจ็ดห้าก็คือจะเป็นอีกระบอบหนึ่งใช่ไหม

เมื่อกี้เราเราอ่านเอกสารชิ้นเดียวกันเลย
เดี๋ยวขอสวัสดีทางทีวี
อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงโดยไม่มีโฆษณาคั่นนะคะ

ตอนนี้สวัสดีทางทีวีก่อนสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ